ท่านผู้ชมครับดูความคืบหน้าเรื่องราวที่แม่ค้าเป็นธุรกิจขายส่งเนื้อหมูหมักเนี่ยเธอโอนเงินผิด
เงินไปให้คู่ค้าต้องโอนไปให้เกือบสามแสนแล้วโอนผิดไปให้คนอื่น
ปกติเวลาเราโอนเงินผิดเราก็ต้องพยายามตามคืนใช่ไหม

ส่วนมากเขาก็จะโอนคืนให้ แต่ทีนี้คนที่เขาได้เงินไปแล้วเนี่ยเขาใช้ไปแล้ว
เขาบอกเขาใช้ไปแล้ว คือถ้าอยากได้คืนก็ไปฟ้องเอาอะไรประมาณอย่างนั้น
นี่คือคนที่โอนผิดไปให้ชื่อสาวนีค่ะตอนนี้ยังหาไม่เจอนะฮะ
เผื่อคุณสวนีอยากชี้แจ้งอะไรเพิ่มเติมก็บอกมาเจอแต่สามีแล้วก็ญาติญาติ
คนที่โอนไปเนี่ยตั้งแต่ต้นทางเนี่ยชื่อคุณวันนะคุณวันเป็นชาวสมุทรสาครนะฮะ
ทำธุรกิจขายส่งเนื้อหมูหมักนะเธอบอกว่าเช้ายี่สิบแปดเมษายน
เธอก็ใช้แอปธนาคารนี่แหละโอนเงินค่าเนื้อหมูให้กับคู่ค้าของเธอ
บาทเกือบสามแสน ก็โอนไปโอนเสร็จปุ๊บก็ส่งสลิปให้กับคู่ค้าดู
ปรากฏว่าเขาบอกไม่ใช่นี่ ในสลิปชื่อสาวนีไม่ใช่ชื่อคู่ค้า
ปรากฏเธอกดเลขผิดมันมีเลขอยู่ตัวนึงต้องเป็นเลขหนึ่งเธอไปกดเลขเจ็ด
ค่ะผิดแค่เลขเดียวเลย ใช่ ค่ะคือผิดบัญชีไปเลย มันผิดหมดเลยที เนี้ย แล้วมันโอนไปด้วยเนี่ยไปถึงนู้นละบัญชีนู้นอะบัญชีสาวนีเนี่ย สองแสนเก้าหมื่นสามพันสี่ร้อยสาม
บาท จากนั้นเธอรีบแจ้งสามีเลยนะชื่อสามีเป็นเจ้าของบัญชีนะ
แต่เธอคนโอนให้ไปติดต่อแบงค์ทันทีอันนี้เธออ้างนะ
ให้ไปติดต่อสาขา สามีเธอ ก็ไปธนาคารสาขา
ทางธนาคารสาขาทีแรกก็แบบเอ้าทำไมไม่บอกคอร์เซ็นเตอร์จะได้เร็ว
อันนี้เธออ้างว่าโยนไปโยนมาสุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่าต้องไปแจ้งความ
เธอก็ไปแจ้งความพอไปแจ้งความเอาเรื่องมายื่นที่สาขา
ทำนู่นนี่นั่นอะไรกันไปสุดท้ายมันไม่ทันการ
ทางคนที่ได้เงินเนี่ยเขาเอาเงินเนี่ยออกไปใช้แล้ว
เธอค้นหาเฟซบุ๊กนะชื่อสาวนีตามที่ชื่อนามสกุลที่ได้เงินโอนจากเธอไป
บุคคลใกล้ชิดต่างจนสามารถติดต่อกับลูกสาวของสาวนีได้
ทางลูกสาวเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยแม่โอนเงินให้เขาห้าหมื่นบาท
ลูกสาวก็เอาเงินไปปิดค่างวดรถสองหมื่น แล้วก็ยังมีการเอาเงินเนี่ยไปซื้อทองคำอีกน้ำหนักหนึ่งบาท
ซื้อจักรยานยนต์อีกคันนึง แล้วยังมีการถอนเงิน
แล้วก็โอนเงินไปให้คนอีกห้าคน สุดท้ายตำรวจเนี่ยเขาเข้ามาประสานช่วยเหลือ
เธอตามเงินคืนกลับมาได้หนึ่งแสนหกยังเหลืออีกหนึ่งแสนสามหมื่นสามพันสี่ร้อยสามสิบเก้าบาท
ถามไปยังสวนี อันนี้คุณวันเขาอ้างนะ สวนีบอกว่า ค่ะ
มันไม่มีแล้วไม่มีให้แล้วนะยอมติดคุกอืม
แต่ไอ้แสนหกที่ตามคืนมาได้เนี่ยเป็นของสวนีแค่หมื่นเดียวนะ
ที่เหลือเนี่ยเป็นที่ลูกสาวเขายอมคืนมา เจ้าหนี้ที่สวนีเขา ถอนเงินมาแล้วไปให้เจ้าหนี้เจ้าหนี้เขายอมคืนมา
ร้านทองที่สาวนีเขาเอาเงินไปซื้อทองบาทนึงร้านทองเนี่ยพอตำรวจในพื้นที่ประสานไป
เขาก็ยอมคืนเงินมาให้สองหมื่นเก้าอะไรประมาณอย่างเนี้ย อืม
รวมแล้วได้แสนหกเธอบอกว่าเธอยอมรับว่าเธอไม่รอบครอบเอง
แต่เธอก็ติดใจเรื่องกระบวนการของทางแบงค์ว่าเอ๊ะ
ควรจะอายัดเงินให้เธออายัดบัญชีเนี่ยได้เร็วกว่านี้ไหมเวลาที่เธอโอนผิด
จริงแล้วมันผิดที่ที่เราว่าเราโอนโดยแบบไม่ดูให้รอบครอบ
เพราะขั้นตอนเขาก็มีอันเนี้ยอันนี้ยอมรับค่ะค่ะแล้วก็แต่พอมันพลาดแล้วอะ
ก็อยากจะบอกว่าหนึ่งปลายทางถ้าไม่ใช่เงินของเราอะนะคะ
ก็แบบให้ช่างใจสักนิดนึงถึงคุณจะมองว่าเงินจำนวนนี้มันเยอะ
แต่มันจะอยู่กับคุณไปตลอดชีวิตไหมมันก็ไม่ใช่
คุณใช้แค่แป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็หมด อนาคตของคุณมันอยู่ไหน
ก็ต้องอยู่ในคุกในตารางอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าสถาสถาบันการเงินโอเค
คือคือสเต็ปของคุณมีขั้นตอนของคุณมีเราไม่ได้ให้ไปยุ่งกับบัญชีปลายทาง
แต่เราขอแค่ว่ายอดของเราในฐานะที่เราเป็นลูกค้านะคะ
ทำอะไรก็ได้ให้ยอดของเรายังไม่โดน ไม่โดนโยกย้ายหรือโดนโอนออกไป
ดึงไว้หรืออะไรไว้แล้วก็ขอตรวจสอบเราได้
ว่าเออเพราะอะไรผิดตรงไหนอะไรอย่างนี้มันน่าจะดีกว่า
นี้พี่อยากให้เป็นกระบอกเสียงแต่พี่ไม่ได้คาดหวังหรอกค่ะ
ใช่อยากให้คนอื่นที่เขาโดนเหมือนเราเนี่ยอย่างน้อยคือแบบ
มันต้องมีทางที่แบบเป็นช่องทางให้เขาได้เงินไวขึ้นหรืออะไรยังไง
เพราะเขาก็ไม่ได้ว่าจะแบบทำอะไรผิดตรวจสอบได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
อ่าแต่ว่าเท่าที่ผมได้สอบถามทางผู้ที่เขาทำงานทางแบงค์เนี่ย

ใช่ แต่อันนี้มันพอโอนปุ๊บมันไปปั๊บมัน transfer ไปเลย
มันเป็นบุคคลอื่นที่เขาก็ต้องมีลายลักษณอักษรหรือว่าการแจ้งความอย่างเป็นทางการอะไรประมาณอย่างนั้นนะ
ตามที่เขาชี้แจงมาเหมือนถ้าผมโอนเงินผิดไปเข้าบัญชีคุณเขียนมาสอน
ผมจะไปบอกแบงค์ว่าช่วยอายัดบัญชีคุณเขมสอนไว้ก่อน
อย่าเพิ่งให้คุณเข็มมาสอนใช้อย่างนี้เขาบอกเขาไม่สามารถทำให้ได้ทันที ค่ะ
นั้นน่ะได้อันนี้ได้เลยเอาส่วนที่บุรีรำนะฮะ
ทางผู้โอนเนี่ยเขาอยู่สมุทรสาครค่ะปลายทางเนี่ยที่ได้รับเงินไปเนี่ย
บุรีรำเนี่ยบ้านของคุณสวนีนะฮะ
คุณสวนีคำพายุสี่สิบสี่ปีวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปหาเลยนะครับ
ผู้ชมครับคุณสวนีไม่อยู่บ้านอ่าเจอสามีนะฮะ
สามีชื่อพี่บุญชูอายุห้าสิบสองปีนี่พี่บุญชูอยู่บ้านคนเดียวเลย
กลุ้มอยู่เลยตอนนี้ค่ะบอกนี่ภรรยานี่ เห็นบอกไปอยู่ในเมืองแล้วนะ
ยังติดต่อไม่ได้เหมือนกัน พี่บุญชูบอกว่าตอนที่ภรรยาเอาเงินมาให้เนี่ย
บอกว่าพี่สาวเนี่ยโอนมาให้เป็นเงินที่ได้มาจากการขายที่ดินมรดกของพ่อกับแม่
แล้วแบ่งให้กับญาติพี่น้อง ภรรยาก็เลยเอาหมายเลขบัญชีให้พี่สาวไป
เขาก็โอนเงินมาให้อะไรประมาณอย่างนี้ก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นการโอนเงินมาผิด
ภรรยาเอาเงินออกมาไปซื้อจักรยานยนต์ซื้อทองให้คนนู้นให้คนนี้
จนกระทั่งสุดท้ายมีเจ้าของบัญชีโทรมาหาบอกว่าเนี่ยเงินเขานะโอนมาให้ผิด
พี่บุญชูบอกตกใจมากนี่ตำรวจบอกว่าให้รอหมายสาร
คือตอนแรกเนี่ยคิดว่าเป็นเงินที่พี่สาวโอนให้
ใช่ไหมครับ ขายที่ได้ ที่พ่อแม่แบ่งกัน
เขาก็เลยได้นำเงินนั้นไปใช้เลย
ไม่ได้คิดว่าเป็นของทางอื่นโอนเข้ามาผิด
ก็ทางพี่สาวเขาเอาไม้เรียกบัญชีไป อืมครับ เอาเงินมาใช่แล้วถึงเขาถึง
ทีนี้ก็อยู่ที่ตำรวจสพเมืองสมุทรสาครนะครับ
ตำรวจบอกว่าได้ออกหมายเรียกนางสาวนีเจ้าของบัญชีปลายทาง

เนื่องจากตอนนี้ทางเจ้าของเงินเขายังได้เงินไม่ครบ
ยังขาดอีก หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันสี่ร้อยสามสิบเก้า บาท
ส่วนทางธนาคารก็ติดต่อมายังผู้เสียหายแล้ว
บอกว่าเดี๋ยวจะเร่งดำเนินการให้ตามขั้นตอนต่าง

พี่บุญชูสามีนั่งกลุ้มอยู่คนเดียวเลยตอนนี้ ค่ะ

ได้เห็นในโลกโซเชียลแชร์กันเยอะมาก
ว่าเราจะทำอย่างไรเมื่อโอนเงินผิดบัญชี
การส่งข้อมูลเป็นความรู้ให้กับประชาชนแชร์เลย
ฉันก็เคยคือมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้กับทุกคนจริงพี่อุ๋ย
แต่ก็ไม่แน่ใจว่าคนอื่นคนนั้นใช้เงินไปแล้วหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้

ทางหน่วยงานเขาคืนมาให้หน่วยงานเขาคืนมาให้อย่าง
อาจจะไปตามเองอะไรประมาณอย่างนั้นต่ออะไรอย่างนี้ใช่ไหม